สวัสดีครับวันนี้หลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
ฝนก็ได้กลับเข้ามาเติมเต็มในหลายพื้นที่นะครับ
และภาคตะวันออกภาคกลางอากาศก็เริ่มร้อนอบอ้าวมากยิ่งขึ้น

การใช้รถใช้ถนนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ

อากาศเย็นได้ถอยห่างออกจากเมืองไทยของเราไปนะครับ
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือความชื้นนั่นเองนะครับ
สีม่วงครับคืออากาศเย็นจะสังเกตว่ามีการขาดช่วงเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งการขาดช่วงแบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ความชื้นจากทะเลนะครับ
ซึ่งมีอุณหภูมิสูงเข้ามาทดแทนนะครับ
ซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของกระแสลม
เรื่องของความชื้นที่มีบทบาทในเมืองไทยของเราในระยะนี้มากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์กันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง

จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับโอกาสการเกิดฝนในวันพรุ่งนี้เป็นผลพวงมาจากกระแสลมที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ก่อนหน้านี้เป็นกระแสลมที่พุ่งมาจากบริเวณทางภาคอีสานนะครับ

แต่ว่าตอนนี้กระแสลมเป็นกระแสลมจากฝั่งตะวันออกข้ามไปฝั่งตะวันตก
ปะทะกับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเต็ม

ฝนเพิ่มมากขึ้นคลื่นแรงขึ้นโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ฝนก่อนหน้านี้ที่เน้นตกบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างก็จะค่อยลามขึ้นมาตกถึงตอนบน

สังเกตว่าค่อนข้างแรงในบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่าง
ทีนี้นอกจากภาคใต้แล้วตลอดเดือนหน้าทั้งเดือนเนี่ยนะครับ
ฝนมีโอกาสตกมากน้อยแค่ไหน
จุดไหนต้องระวังมากเป็นพิเศษเดี๋ยวมาดูวันนี้หน่อยนะครับ
เป็นการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ

ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางเนี่ยนะครับโอกาสที่เกิดฝนเนี่ยนะครับต่ำกว่าร้อยละยี่สิบนะครับ

ส่วนภาคอีสานภาคกลางต่ำกว่าห้ามิลลิเมตรนะครับ
โอกาสการเกิดฝนมีประมาณ๑๒วัน
ส่วนภาคตะวันออกโอกาสการเกิดฝนก็น้อยกว่าสิบมิลลิเมตร
จำนวนวันที่ตกมี หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าทีนี้มาดูภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ

แต่ก็มีโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง วัน

จำนวนวันที่มีโอกาสเกิดฝนประมาณ เจ็ดถึงเก้า วันนะครับ
ก็ต่ำกว่าค่าปกติใกล้เคียงกับพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ต่ำกว่าประมาณร้อยสิบของพื้นที่นะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน

ฝนที่ตกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนฟ้าขนองนะครับ
ที่มาก่อนที่จะมีลมหนาวเกิดขึ้น
และนี่คือสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ